คุณผู้ชมฮะก็ต้องยอมรับว่าในช่วงระยะนี้

ก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมตัวของท่าน
มีคำถามมากมายเลยว่าถ้าเราจะไปฉีดวัคซีนวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ย
เราต้องเตรียมพร้อมร่างกายยังไงบ้าง

แม้ว่าดิฉันยังไม่รู้ว่าจะได้ฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ก็ตาม

ดิฉันจะต้องห้ามดื่มกาแฟห้ามดื่มชาไหม
ฉันต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนอนกี่ชั่วโมง
บางคนแชร์กันมาโอ้โหพอฉีดวัคซีนแล้วต้องดื่มน้ำเป็นขวด

หมอยงออกมาอธิบายเรื่องนี้นะฮะ
คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาโพสต์ระบุข้อความต่าง
ข้อห้ามสำหรับคนที่ไม่ควรรับการฉีด
และการเตรียมตัวสำหรับคนที่จะได้รับการฉีดนะครับ

คนที่เคยรับการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว
เกิดอาการแพ้รุนแรงอย่างเช่นเกิดอาการช็อกเนี่ย
ที่สองขอให้งดไปก่อนขอให้ชะลอก่อน
หรือเปลี่ยนชนิดของวัคซีนก็ต้องให้แพทย์พิจารณา
ก็คือผู้ป่วยที่มีไข้รักษาตัวในโรงพยาบาล
และเกิดอาการวิกฤตป่วยระยะสุดท้าย
ขอให้งดการฉีดเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยความดันที่ไม่สามารถควบคุมได้

ขอให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อนนะครับ
ส่วนกลุ่มไหนบ้างที่สามารถฉีดได้
กลุ่มที่เป็นโรคพันธุกรรมเช่นทาลาซีเมีย

จำเป็นต้องงดยาที่กินเป็นประจำ
กลุ่มที่กินยากดภูมิต้านทานนะครับ

แม้ว่าท่านเองจะกินยากดภูมิไว้
แล้วทีนี้การฉีดวัคซีนวัคซีนมันไปสร้างภูมิ
และไอ้ยาที่เรากินมันไปกดภูมิ

ยงบอกว่าทำได้ครับท่านฉีดวัคซีนก่อน
แล้วเรื่องยาท่านก็จะได้การกินยาเหมือนเดิม

แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งผู้ที่กินยาละลายริ่มเลือด

และให้กินยาต่อไปได้นะฮะไม่ต้องหยุดยานะครับ
แต่หลังฉีดวัคซีนต้องกดหน่อย
ดตรงจุดที่ฉีดให้นาน ห้าถึงสิบ นาที
เพื่อป้องกันเลือดไหลออกนะฮะ
ทีนี้ดูคำแนะนำสำหรับการเตรียมตัวหน่อยนะครับ
มีคำถามว่าต้องงดชางดกาแฟหรือเปล่านะครับ

คนที่ดื่มกาแฟดื่มชาเป็นประจำเนี่ย
ท่านไม่ต้องงดหรอกเพราะว่าท่านร่างกายของท่านเนี่ย
ปรับตัวได้อยู่แล้วกับคาเฟอีนนะครับ
ถ้าท่านหยุดท่านจะรู้สึกหงุดหงิดและปวดหัว
ดังนั้นมันไม่ได้มีข้อบ่งชี้ให้คนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ
ทุกวันต้องหยุดกาแฟนะครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่ดื่มกาแฟหรือว่าดื่มน้อยดื่มไม่เป็นประจำเนี่ย
ก็ควรจะงดการดื่มกาแฟออกไปก่อน
เพราะว่าเมื่อท่านไม่คุ้นชินกับกาแฟใช่ไหม
วันที่ท่านจะไปฉีดท่านดันดื่มกาแฟเข้าไป
จะทำให้หัวใจของท่านเต้นเร็ว
แล้วก็เส้นเลือดมันบีบความดันก็จะสูงขึ้น
ส่วนคนที่กินยาแก้ไมเกรนถ้าหยุดได้ก็ควรหยุดไปก่อน
แล้วก็ถ้าท่านปวดหัวจากไมเกรนให้เลื่อนวันฉีดไปก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของน้ำที่หลายคนบอกโอ้โหกินน้ำเป็นลิตรเป็นสิบสิบลิตรนะคุณ
กลับบ้านมาหลังจากฉีดวัคซีนหรือว่าก่อนไปฉีด

คุณหมอยงบอกว่าไม่จำเป็นต้องกินเยอะขนาดนั้นนะครับ
แค่กินน้ำพอประมาณตามที่ร่างกายต้องการ
เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำเท่านั้น
เพราะถ้าท่านดื่มไปเยอะแล้วท่านไปนั่งรอการฉีด
เดี๋ยวบางสถานที่ไม่มีห้องน้ำห้องท่าให้ท่านได้เข้าไปฉี่
ปัสสาวะท่านก็จะต้องอั้นไว้อีก
ดังนั้นกินน้ำแต่พอประมาณกินเหมือนกินประจำของทุกวันนี่แหละ
อันนี้คือคำแนะนำของหมอยงนะฮะ